สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นับจากวันนี้ไปเหลือเวลาอีกห้าวัน
จะเป็นช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่
เป็นเทศกาลแห่งความสุข เป็นเทศกาลแห่งความรื่นเริง
เป็นเทศกาลแห่งการอวยพรให้ของขวัญซึ่งกันและกัน
สังคมไทยสังคมโลกก็มีความสุข กับช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างนี้มาเสมอ
แต่ว่าปีนี้ เทศกาลปีใหม่กลับกลายเป็นช่วงเวลาที่คนไทยมีความกังวล
มีความเครียดแล้วก็มีความทุกข์กับเรื่องของโควิด สิบเก้า
จริงเรา เราเครียด
เรากังวลกับโควิด สิบเก้า มาตั้งแต่ แปดเก้า เดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับ
แต่ว่าสถานการณ์มันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ ดีขึ้นมาเรื่อย
เราก็คาดหวังว่าเอานะ ปีใหม่นี้เราจะได้เฉลิมฉลองชดเชย
หาความสุขมีความสุขลืมเรื่องความกังวลที่ผ่านมาลงไปได้
ภาคธุรกิจการค้าการขายเขาก็หวังอย่างนั้น
เขาก็หวังว่า แปดเก้า เดือนที่ผ่านมาหนักมากรายได้หาย
เอานะช่วงเทศกาลปีใหม่การค้าการขายสินค้าหลายประเภท
น่าจะพอชดเชยได้เพราะเป็นเทศกาลที่คนจับจ่ายใช้สอย
ซื้อของขวัญให้กันและกันกินอาหารมากเป็นปกติ
ซื้ออะไรกันมากกว่าปกติก็ช่วงปีใหม่นี่แหละ
เพราะว่าคนมีความสุขแต่ว่าสุดท้ายก็กลายเป็นเทศกาลแห่งความทุกข์
อย่างที่ว่านี่แหละครับเป็นเทศกาลแห่งความเครียด
กลายเป็นปีใหม่ที่มีอาการหวาดภาวะนายกรัฐมนตรีก็พูดเรื่องนี้
ท่านบอกว่าสิ่งที่เสียใจคือช่วงเวลาปีใหม่
ควรจะเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนควรจะมีความสุข
แต่กลับต้องเพิ่มความเข้มงวดระดับสูงสุดนี่นายกรัฐมนตรีพูดผ่านโทรทัศน์วันก่อน
คำถามก็คือเราควรจะต้องโทษใครไหมครับ
ตอบว่าเรื่องนี้ถ้ามันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติของมัน
แล้วปกป้องกันไม่ได้ป้องกันกันไม่ได้เราก็ไม่รู้จะโทษใคร
รับชะตากรรมร่วมกันไม่ต้องโทษใคร
แต่ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นคราวนี้มันมีต้นต่อ
มันมีต้นเหตุที่ทำให้โรคระบาดกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วคนไทยก็พลอยมีความทุกข์มีความกังวลไปด้วย
นั่นคือต้นเหตุที่แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย
เข้ามาโดยผิดกฎหมายแล้วก็มาติดเชื้อเข้ามาโดยผิดกฎหมายก็คือไม่มี
ตรวจโรคไม่มีการกักตัวอะไรทั้งนั้นเข้ามาได้ยังไงก็เพราะมีขบวนการขนคนต่างประเทศเข้ามาโดยผิดผิดแลกกับผลประโยชน์ที่ได้รับ
หัวละหนึ่งหมื่นขั้นต่ำสองหมื่นก็มีสองหมื่นกว่าก็มี
ถ้าตีขั้นต่ำหนึ่งหมื่นแรงงานเหล่านี้เข้ามาประมาณ สามสี่ แสน
ที่ผิดกฎหมายอยู่ในเวลานี้เอาสี่แสนคูณหนึ่งหมื่นก็สี่พันล้านครับ
เงินเหล่านี้แบ่งกันไปอยู่ที่ไหนยังไงต้องตามไปดู
แต่ว่าคนเหล่านี้คือต้นต่อต้องเอาเรื่องกับต้นต่อ
ต้นต่อเหล่านี้เป็นใครครับเป็นข้าราชการที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ไปรู้เห็นหลิวตาให้การทำความผิดเกิดขึ้น
หัวหน้าของข้าราชการเหล่านี้ก็คนที่อยู่
ลายล้อมอยู่กับนายกรัฐมนตรีล่ะครับไม่ใช่ใครอื่น
ฉะนั้นถ้านายกรัฐมนตรีบอกว่าจะดำเนินการจัดการกับคนเหล่านี้ให้สิ้นซาก
มันกลัวกันแต่ว่า พอการเวลาผ่านไป
สิ่งที่นายกบอกว่าจะจัดการให้สิ้นซาก สุดท้ายมันทำอะไรไม่ได้
เพราะว่าระบบการดำเนินคดีกับบ้านเราต้องรอหลักฐาน
ต้องมีใบเสร็จ ต้องมีพยาน ต้องมีลายลักษณ์อักษรต้องเป็นหลักฐาน
แล้วจะหาได้เหรอครับเรื่องที่กำลังคึกคักคึกโครมอยู่ตอนนี้
สุดท้ายขึ้นมาก็ค่อยๆเงียบไปลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นเสมอในสังคมไทยก็คือว่า
มันจะคึกคักอยู่พักหนึ่ง มันจะตื่นเต้นอยู่พักหนึ่ง
พอเรื่องเงียบไปคนก็ลืม แล้วในที่สุดก็จับมือใครดมไม่ได้
แต่ว่าผลก็คือว่า คนก็เครียดและเดือดร้อนกันทั่วประเทศ
โดยเฉพาะคนที่สมุทรสาคร ใครจะไปคิดครับว่าวันหนึ่งธุรกิจประมงที่สมุทรสาคร
มันเดินทางมาถึงจุดที่เรียกว่าย่อยยับ
เรือประมงบางรำบอกว่าอาหารทะเลที่หามาได้ อยู่ในเรือ
ต้องปล่อยให้เน่าคาเรือเพราะไม่มีคนรับซื้อ
แช่แข็งไว้ก็ได้สักระยะเวลาหนึ่งแล้วก็เน่าคาเรือ
มันไม่เคยเจอสภาพอย่างนี้เขาก็ทุกข์เขาก็เครียด
เกิดมาเขาไม่เคยเจอความย่อยยับอย่างนี้ก็เพราะใครล่ะครับ
ก็ก็ต้นตอมันมีนี่ครับผมถึงบอกว่าเรื่องนี้มันจะต้องไม่จบและค่อยๆหายไป
แต่ว่าอยากจะเพิ่มเติมว่าเรื่องอาหารทะเลที่คนหวาดภาวะกันเกินเหตุ
เพราะว่าได้ข้อมูลผิดผิดถูกถูกนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่า
เรื่องนี้ต้องช่วยกันแก้ไขฟื้นฟูให้เขา
คุณหมอมนูลลีชเวงศักดิ์แพทย์เฉพาะทางด้านโรคระบบทางเดินหายใจ
ย้ำว่า เราสามารถกินอาหารทะเลได้ตามปกติ
มันเป็นแค่คนปรุงเท่านั้นเองที่จะต้องล้างมือ
ไม่ใช่ว่าจะเลิกกินอาหารทะเลเลย
เชื้อมันออกจากตัวคนที่ทำงานกับอาหารทะเล

บรรจุของถ้าเขาป่วยเขาไอมือเขาอาจเปื้อนเสมหะ
แล้วก็จับอาหารทะเลเชื้อมันก็อยู่กับอาหารทะเล
แต่ว่ามันอยู่ได้ไม่นานหรอก
เพราะไม่ใช่เชื้อที่มีชีวิตด้วยตัวเอง
เป็นเชื้อที่มีไขมันล้อมรอบ
พอออกมาไม่นานมันก็ตายเราไม่ต้องทำอะไรมันเลย
เดี๋ยวมันก็ตายใช้เวลาสักพักหนึ่ง
อย่างที่บอกว่าโรคนี้เป็นโรคติดต่อทางการหายใจ
ไม่ใช่โรคติดต่อทางอาหารไม่เกี่ยวกันเลย
นี่ ฉะนั้นผมเอาข้อความจากผู้รู้คือคุณหมอ มนูญ
มาเล่าให้ฟังว่าทำให้คนใจเข้าใจมากขึ้น
ทำให้คนหวาดภาวะน้อยลง อาหารทะเลก็จะได้ขายได้
วงจรชีวิตลมหายใจของชาวประมงก็จะได้หายใจได้ต่อ
และนี่คือ ขีดเส้นใต้สุดสัปดาห์นี้กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ